ประเด็นแรกที่ถูกพาดพิงเนี่ยที่เสียคนดังเนี่ย

มันเกี่ยวกับพื้นที่จังหวัดผมด้วยไงฮะ มีแพร่น่านพะเยาอย่างเงี้ยนะครับ อ่า
ซึ่งข้อที่จริงไม่รู้ แต่ว่ามันมีชื่อจังหวัดผมเข้าไปด้วย

ประเด็นประเด็นที่กระแสกระสุนและบ้านใหญ่เนี่ยนะครับ
มันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งแน่นอน
แต่สิ่งหนึ่งเติมเป็นข้อสี่เลยนะครับ
ที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้ก็คือ

การจัดการจากผู้กำกับดูแลการเลือกตั้ง

ยุคนี้น่ากลัวที่สุดนะครับ

ผู้ว่าชัชชาตินะที่ติด จี พี เอส ไว้ที่กล่อง อีบัตรเลือกตั้งที่ขนย้าย คือประเด็นหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่แปลกที่สุด
การประกาศสีบัตรเลือกตั้ง
บัตรสีเขียวเลือกสสบัญชีรายชื่อ
เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ

เรื่องของการกดดันผมเห็นด้วยมันมีข้อดีนะ

แต่สิ่งที่กังวลที่สุดคือ

จะมีบัตรเขย่งจะมีบัตรปลอมเยอะที่สุด

วินิจฉัยในหน่วยเลือกตั้งไม่ได้นะครับ

กรรมการเขาดูแค่

ถ้ากาถูกเขาวินิจฉัยว่าเป็นบัตรดีทันที
เพราะบัตรจริงมันจะต้องตอกเลข

รวมทั้งการลงทะเบียนสองล้านคนเลือกตั้งล่วงหน้า

ลงทะเบียน สามหมื่นห้าพัน คน

มากกว่าบ้านใหญ่กระแสและกระสุนฮะ
สำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่

พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์

สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้